เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
อดีตนายแบบขับรถเก๋งยาริส
แล้วก็กะจะแซงขวาเข้าซ้ายเพื่อจะลงทางด่วน
ทางด่วนตรงนี้เป็นเส้นลาดพร้าวรามอินทา
ปรากฏว่าไปเจอเข้ากับรถกระบะคนงาน
ที่เขาจอดอยู่แล้วก็ทำงานกันอยู่ตั้งกลวยแบบนี้
ในการที่ให้คนงานคุณล้างแท่งบารีเออร์
ปรากฏว่ารถยาลิสของอดีตนายแบบคนนี้
ชนเข้ากับรถกระบะบรรทุกคนงานอย่างจัง
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บหลายรายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาตีสามที่ผ่านมา
ที่เกิดเหตุอยู่บนทางด่วนฉลองรัฐ
ก็เส้นลาดพร้าวมุ่งหน้าสุขาพิบาลห้า
แล้วก็ลงรามอินทานะครับ

เหนือโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดง

ที่เลนกลางเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ

สภาพด้านหลังของรถกระบะบรรทุกคนงาน

อยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยินเลยนะครับ

กระเด็นออกมาจากตัวรถเสียชีวิต
ก็คือนายประสิทธิชัยเนธสุวรรณ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีใกล้เบนเจอร์เพศนะฮะ

แขนขาหักผิดรูปเสียชีวิตคาที่ในที่เกิดเหตุนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบปิดการจราจรชั่วคราว
บนทางด่วนตรงนี้นะฮะป้องกันเหตุซ้ำซ้อนนะครับ
นอกจากมีผู้เสียชีวิตแล้ว
ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสามรายนะครับ

ที่เป็นเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดบนทางด่วน
ก็คือนายอาทิตย์พิรมไกรพักอายุสิบเก้าปี
แล้วก็นางสาวพรพันธ์สาบรีพันธ์อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ

เป็นผู้โดยสารที่นั่งมากับรถเก๋งของนายประสิทธิชัย

ชื่อว่านางสาวชัชวัลทองสุกอายุ ยี่สิบห้า ปี
กู้ภัยได้นำตัวคนเจ็บทั้งสามคน
เร่งส่งโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ครับ
ตำรวจสนทางด่วนหนึ่งได้สอบสวน
คนขับรถกระบะอีกคันที่เห็นเหตุการณ์

ขับคู่กันมากับรถเก๋งยาลิสของผู้ตาย
คนขับรถกระบะคือนายธนัชพงศ์ศักวนาวัฒน์นะครับ

บอกว่าเขาขับขึ้นทางด่วนมาจากย่านคลองตัน
ส่วนรถของผู้ตายก็ขับตามหลังรถของเขามาในเลนกลาง
กระทั่งมาถึงบริเวณทางที่จะเบี่ยงลงถนนรามอินทราใช่ไหมฮะ
รถผู้ตายจริงวิ่งอยู่เลนซ้าย
โดยมีรถเก๋งอีกคันอยู่ด้านหน้ารถผู้ตาย
ผู้ตายเหยียบคันเร่งผ่านท้ายรถกระบะของเขา

แล้วก็เหมือนจะแซงขวารถเก๋งคันหน้า
เพื่อที่ตบซ้ายตบซ้ายจะลงทางด่วนบรามอินทา
แต่ปรากฏช่วงที่แซงขวานั่นแหละคุณ
คือเลนขวาเขามีการตั้งกลวยและสัญญาณไฟไว้
เพื่อให้คนงานทำความสะอาดหรือว่าล้างแท่งเบรเออร์อยู่
ทีนี้ครับคนตายพยายามจะหักรถกลับเลนซ้ายทันใด
แต่หลบไม่พ้นก็เลยชนกรวย
แล้วก็พุ่งไปชนรถบรรทุกคนงาน
ตัวเขาเองกระเด็นออกจากรถแล้วก็เสียชีวิตคาถนน
ส่วนคนงานอีกสองคนแล้วก็ผู้โดยสารที่นั่งมากับเขาเนี่ย

จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับก่อนเกิดเหตุนะฮะ
ก็มีคนงานบนทางด่วนประมาณสิบคน

จนถึงบริเวณช่วงทางเบี่ยงลงรามอินทานะครับ
ก็เป็นงานที่เสี่ยงเหมือนกันนะคุณนะดึกดื่นกลางดึกแบบนี้นะครับ
แล้วก็คนงานเขามีการวางกรวยแล้วก็ใช้รถบรรทุกสี่ล้อ

แล้วก็จู่รถเก๋งของผู้ตายก็วิ่งมาชนท้ายนะครับ
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรอให้คนเจ็บ
ที่มากับผู้ตายคือนางสาวชัชวัลเนี่ยนะฮะ
ก็อาการดีขึ้นก่อนถึงจะทำการสอบปากคำอีกครั้ง

แล้วก็ต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบนทางด่วนแห่งนี้นะครับ
ส่วนศพของผู้ตายนำส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลจุลาลงกร
ก่อนจะติดต่อให้ญาติมารับไปบำเพ็ญกุศลตามหลักศาสนาต่อไปนะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบผู้ตายที่ชื่อประสิทธิชัยเนธสุวรรณ
จริงแล้วหน้าตาเขาดีนะฮะแล้วเขาเป็นอดีตนายแบบนะครับ
ซึ่งร้านแห่งนี้คุณคือเป็นร้านที่เพิ่งเปิด
เป็นร้านที่ขึ้นชื่อไว้แบบนี้บอกว่ามีหกนายแบบหนุ่มหล่อแซ่บ
รวมตัวกันเปิดร้าน เป็นผู้บริหารของร้าน
เพราะว่าเขาบอกว่าจะเปิดเพื่อเป็นศูนย์รวมความชิลแซ่บที่สุด

งานอีเวนต์ของนายแบบแต่ละคนลดลงนายแบบคนหนึ่ง
เขาก็เลยชวนเพื่อนวงการนายแบบมาทำอะไรเพื่อให้ชีวิตรอด

แล้วก็มีผู้ตายเนี่ยคือนายประสิทธิชัยเนธสุวรรณเนี่ย

ปรากฏว่ามาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อคืนนี้นะครับ